อาถรรพ์เขาบอกว่านกตัวนี้มักจะมาเกาะอยู่ที่ฐานพระพุทธรูปที่เนี่ยเป็นประจำ
ไปดูกันว่านกนี้คือนกอะไร
ดูหน้าดิ ไม่ค่อยได้เห็นนะหลายคนอาจจะเอ๊ะนกอะไร
บางคนรู้แล้วนี่คือนกแสกหรือนกเขาแมวเมียว เดี๋ยวเดี๋ยว
มันร้องอย่างนั้นเหรอคะ จะเป็นนกหรือจะเป็นแมว ทำไมอะ
ก็นกเขาแมว เออเดี๋ยว นกเขาแมวนะ จ้าจ้ารู้แล้วจ้ะ
เขาชื่อนกเขาแมว ก็บอกอยู่ว่านกเขาแมวนะ อะเนี่ยทีนี้เถียงกันไม่จบแล้ว
สรุปจะเป็นนกหรือเป็นแมว นกเขาแมวหรือว่านกแสกนั่นแหละ
ค่ะเจ้าของคลิปคนถ่ายคลิปเขาบอกว่านกเขาแมวเนี่ยสองตัวเนี้ย
จะบินมาเกาะที่ฐานพระพุทธรูปที่โรงเรียนตรงนี้ทุกปีเลย
แล้วมันมากันเป็นคู่คุณ มันไม่ได้มาเดี่ยวนะ เฮ้ยมาเป็นคู่
มาเป็นคู่นะคลิปนี้ถูกโพสต์ลงไปในติ๊กต๊อกเหมือนกันนะคะ
ติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่าครูบาลอนนะคะคือชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นว่า
จริงดูไปดูมาน้องหน้าตาน่ารักเนอะ
ก็คือคือไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น

เห็นไหมเป็นส่งพัสดุ

จริงตามความเชื่อเป็นนกอาถรรพ์คุณเป็นสัญลักษณ์ของความตาย
แต่น้องน่ายักษ์มากเลยนะ น่ารักนะครับ

เวลาคุยกับสัตว์ก็ต้องเป็นเสียงสองใช่ไหม

คือหลายคนบอกว่าน่ารักแล้วก็อยากเลี้ยง
แต่ว่าความเชื่อเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของความตาย
แล้วถ้าเจอนกแสกมันร้องทักเนี่ยจะทำให้มีเคราะห์

แล้วถ้าเกิดว่ามันบินไปเกาะที่บ้านของใคร
บ้านหลังนั้นอาจจะมีคนเสียชีวิต

เคยได้ยินใช่ไหมเหมือนอีกาใช่ไหม

ใช่มันก็จะไปอยู่ในที่ไหนก็ได้ที่มันรู้สึกว่าอยากไปหรือปลอดภัยอะไรอย่างนี้
นกเขาแมวจะไปที่ไหนอะไรก็ว่ากันไป